คุณผู้ชมคะตอนนี้อนาคตเมืองไทยอนาคตเยาวชนไทยดูมืดมนต์นะ
เพราะอะไรรู้ไหมเดี๋ยวนี้เวลาเหตุฆาตกรรมที่เกิดขึ้น
ไปไล่อ่านดูคนก่อเหตุหรือแม้กระทั่งคนเสียชีวิตเนี่ย
น้อยทั้งนั้นเลยเป็นเยาวชนทั้งนั้นเลย

ล่าสุดที่จังหวัดยาลาค่ะเป็นกลุ่มวัยรุ่นต่างอำเภอต่างถิ่นกัน
แต่เจอกันที่ไหนไม่ได้เลยนะตีกันตลอด
ล่าสุดด้านบังเอิญมาเจอกันในปั๊มน้ำมัน
แต่อาวุธครบมือเลยนะไม้ยาวมีดยาวปืนไทยประดิษฐ์
เนี่ยค่ะแล้วก็เอาไม้มาวิ่งไล่ฟาดกันในปั๊มแบบนี้
แล้วสุดท้ายมันเลยเถิดกระหน่ำยิงกันจนมีคนเสียชีวิตหนึ่งศพ
คนก่อเหตุเนี่ยอายุแค่สิบหกคนตายก็อายุแค่สิบหกเหมือนกันค่ะ
นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพไว้ได้หมดเลยนะคะ
เนี่ยคนยิงคือคนที่สวมเสื้อคลุมสีขาวเนี่ยค่ะที่ขี่มอเตอร์ไซค์หนีออกไปแล้วเนี่ย
ตอนแรกเลยเนี่ยนะคะคือมีกลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาในปั๊มเนี่ย
หกคันประมาณสักสิบสามคนได้แต่อย่างที่บอกมาพร้อมอาวุธนะคะ
ไปเจอกลุ่มคู่อริคู่อริมีน้อยเขาก็พยายามวิ่งหนีแล้ว
แต่เห็นไหมมีคนเสื้อดำเนี่ยวิ่งถือไม้ยาวเข้าไปทำร้ายกลุ่มคู่อริ
แล้วก็นี่เลยจังหวะคนที่วิ่งหนีคือกลุ่มคู่อรินะคะ
ส่วนกลุ่มคนก่อเหตุก็ยังตามมาอยู่แล้วจังหวะนี้ค่ะนี่
นี่คือจังหวะที่เขาโดนยิงจนล้มลง
แล้วก็เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุเลย

นี่เลยค่ะอุกอาจมากมากเหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มยี่สิบ
อำเภอยหาจังหวัดยาลาตำรวจพอได้รับแจ้งก็
รีบลงพื้นที่มาตรวจสอบผู้ตายชื่อว่านายอารีฟ
อาลีโตมะอายุแค่สิบหกปีคนยิงชื่อนายฮารัฟ
อายุสิบหกปีเหมือนกัน ก่อนเกิดเหตุสองกลุ่มนี้มีปากเสียงกันมานานแล้ว
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามกันมาจนถึงในปั๊ม
แล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะ
ไล่ตีไล่ทะเลาะกันแล้วก็ยิงกันจนตาย
ฝั่งคนก่อเหตุก็อาศัยความชำนาญในพื้นที่ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ทีมข่าวเราสอบถามความคืบหน้าคดีกับพันธ์ตำรวจเอกสายุตีกาเต๊ะ
รู้ตัวแล้วว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นใคร
คือสองกลุ่มนี้ทั้งกลุ่มคนก่อเหตุและกลุ่มคนเสียชีวิตเนี่ยเป็นวัยรุ่นต่างหมู่บ้าน
ทะเลาะวิวาดกันเป็นประจำเจอที่ไหนก็ตีกันเมื่อนั้นแหละ
เจ้าหน้าที่เนี่ยเคยลงพื้นที่สร้างความเข้าใจแล้วก็ห้ามปรามมาอย่างต่อเนื่องแล้ว
แต่ก็ไม่วายจนล่าสุดเนี่ยมาตีกันในปั๊มน้ำมัน
เอาอาวุธปืนไทยประดิษฐ์สองกระบอกแล้วก็มีดเกาะเหตุจนทำให้มีคนตายนะคะ
และอย่างที่บอกค่ะกลุ่มผู้ก่อเหตุไม่ใช่แค่คนยิงนะกับคนตายนะ
เป็นเยาวชนกันหมดทั้งกลุ่มเลย
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ส่งหมายเรียกให้ผู้เกาะเหตุเข้ามอบตัวแล้วนะคะ
ก็ต้องประสานไปยังผู้ปกครองแล้วก็ผู้นำท้องถิ่นนะคะ
คืออยากให้ดูเหตุการณ์แบบนี้เอาไว้เป็นตัวอย่างนะคะ
ดูไว้เป็นตัวอย่างแต่อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะคะ
อนาคตที่มันน่าจะสดใสเนี่ยมันหายไปในพริบตาเลยจริง
มันหายไปตอนอายุ สิบหก ปีเท่านั้น